วานนี้เมื่อคืนดีกว่านะคะเรียกว่าตกออกตกใจกันไป
ก็คือคุณพลอยบอกว่าจริงแล้วจะเล่นละครเรื่องนี้นะคะ

ไม่ต้องใจหายนะคะเพราะว่าเจ้าตัวย้ำชัดค่ะว่ายังไม่หายไปไหนค่ะ

ภาพยนตร์นะคะแล้วก็สนใจงานพิธีกรด้วย เออ อุ๊ย
ถือว่าแปลกแนวเหมือนกันนะเพราะปกติไม่เคยเห็นคุณพลอยมาทำงานพิธีกรเลยนะ

ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะรวมไปถึงผลงานอื่นผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์ประเด็นนี้นะคะก็มีโอ้โหดาราเข้ามาแสดงความยินดีอ่า

ซึ่งเคยเป็นคู่ขวัญกับละครดังจากสามีตรีตาจำได้ไหมคุณผู้ชม
พี่โป๊ปเนี่ยเขามาบอกว่าสู้นะคะ
พร้อมชื่นชมมัมพลอยว่าเป็นคนเก่งและตั้งใจทำงานมากคนหนึ่ง
สาวโยเกิร์ตรวมไปถึงคุณหญิงระถาค่ะ
คนนี้เข้ามาเม้นบอกหยิบแบบนี้คุณผู้ชมเอาให้ดู
เขาบอกว่าเขายังอยากเล่นละครกับตัวอยู่เลย
เผื่อเจอกันในโอกาสหน้านะหรือว่าจะเป็นหนังก็ได้
แต่ที่แน่ปีหน้าเจอกันยาวเออนะคะ

คือฟังอย่างนี้เขาไม่หายไปไหนหรอกคุณผู้ชม
เขาแค่ไม่รับงานละครแต่งานพิธีกรงานหนัง
เพราะฉะนั้นได้เห็นหน้าเห็นตาคุณพลอยแน่นอน
ไม่ได้ว่าหายวาบไปจากวงการเลย
แต่หลายคนก็มีข้อสงสัยเหมือนกันพี่แจ๊คบอกว่า
เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าถึงต้องลาออกจากวงการ
เพราะจริงแล้วคือเครียดอะคุณผู้ชมเพราะว่าเล่นละครแต่ละเรื่องอย่าง
เพลิงพระนางเพลิงพระนางถูกต้องนะคะเพลิงนาง
รวมไปถึงละครเรื่องเลยานมันเครียดจริง
บางคนเขาบอกว่าเคยดูบทสัมภาษณ์คุณพลอยนะ
คุณพลอยเข้าวงการมาตั้งแต่อายุสิบสองเล่นละครมากี่ปีแล้วล่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เขาบอกว่าอยากจะแบบพักทุกอย่างตอนอายุช่วงสี่สิบเนี่ย
แล้วก็รับอะไรที่มันสบายเบาบ้างนะคะ
ก็ติดตามผลงานอื่นของคุณพลอยเชอร์มานกันต่อนะคะ